เรื่องของการออกสลากออนไลน์เป็นแบบสิบสองนักศัตริย์กันหน่อย
ก็ยังมีคนโอ้โหยังมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันเยอะ
คือต้องบอกว่าตั้งแต่แรกเริ่มเลยที่มีการพูดคุยเจรจากันว่า
จะทำเป็นน้ำเต่าปูปลาทำเป็นแบบนู้นแบบนี้
เยอะแยะมากมายออกมาคนก็ไม่เห็นด้วยเยอะ
เออนะครับแต่ว่าสุดท้ายยังไม่ได้ทำนะ
มันต้องอยู่ที่คอรมอก่อนนะฮะเอามาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย
ท่านรองนายกออกมาพูดแล้วนะครับนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายเนี่ย
บอกว่าคือตัวเขาเองไม่อยากจะแสดงความเห็นกับเรื่องนี้
จากการที่บอร์ดกองสลากเนี่ยมีมติออกมา
นะฮะแม้จะยอมรับได้ว่าติดตามเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ออกมาเนี่ยมันคืออะไร
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลยนะ
คือที่รองนายกออกมาพูดคือออกมาพูดว่าไม่รู้

เคยแต่เคยจำเขาเคยจำเคยเป็นจำเลยสิ
เคยเป็นจำเลยคดีหวยสามตัวมาก่อนจำได้ใช่ไหมที่ยุคก่อนนะฮะ
แล้วเขาก็บอกว่ากำลังตรวจสอบในเรื่องของกฎหมายอยู่ว่าทำได้หรือเปล่า
เพราะไม่อยากตกเป็นจำเลยอีกนะฮะแล้วก็จะส่งไปให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณา
แล้วก็เข้าไปสู่ที่ประชุมคอรมอก็ต้องพิจารณาอย่างรอบครอบ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้นำเรื่องเข้ามาสู่รัฐบาลยังไม่ได้นำเสนอคอรมอ
เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มแล้วก็บอกด้วยว่าไม่รู้เลยว่าการออกสลับแบบนี้
มันจะแก้ปัญหาหวยใต้ดินได้จริงหรือเปล่า เขาก็บอกแล้วเนี่ยเขากำลังตรวจสอบในทางกฎหมายว่าได้ไหมแล้วก็จะส่งไปให้กฤษฎีกาพิจารณา แต่เขาบอกแล้วว่าเขาจะส่งให้กฤษฎีกาพิจารณาผมไม่ทราบเวลา
เข้าคณะรัฐมนตรีก็ต้องดูกันให้เราครอบอีกทีหนึ่ง มันยังไม่มาเนี่ยเขากำลังเริ่ม ก่อการนั้น ธรรมดาเมื่อเริ่มก่อการเหมือนที่อาจารย์ว่าไว้แล้วใช้เวลานานไหมครับ ไม่รู้จะไปรู้เขาเหรอ ผมยังไม่รู้เลยตั้งแต่เกิดมาเพิ่งได้ยินเมื่อคืนนี้พร้อมคุณเนี่ย
เป็นครั้งแรกนะที่รองนายกบอกว่าไม่รู้
ปกติท่านจะมีข้อมูลให้เยอะแยะมากมาย เอออาจจะเข็ดขยายกับหวยเพราะเคยเป็นจำเลยนะคะ รู้ทุกเรื่องนะ
นี่หลายคนบอกว่าโอ๊ยรัฐบาลทำแบบนี้ถังแตกเหรอถึงต้องออกแบบหวยรูปแบบใหม่
พันธุ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรีผู้อำนวยการสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลบอกเลยนะคะว่า
การออกสลากรูปแบบใหม่เนี่ยผ่านการเห็นชอบในหลักการ
เพื่อให้กรรมการไปพิจารณาดำเนินการออกสลากแบบใหม่
ส่วนเรื่องการอนุมัติขั้นตอนสุดท้ายนั้นขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรีค่ะ
ย้ำเลยนะคะว่าไอ้การออกสลากรูปแบบใหม่นี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่ารัฐบาลถังแตกนะ
แต่มันออกมาตามพรบสลากฉบับใหม่ที่ให้อำนาจสลากออกผลิตภัณฑ์ใหม่
ปรับเปลี่ยนได้ตามยุคสมัยต่างหาก ใช่ครับแต่ว่าแน่นอนก็จะมีฝั่งที่ไม่เห็นด้วย
อย่างนายศิราเจนจาคะนะสสกมของพักพลังประชารัฐคนนี้
เห็นว่าโอ้โหมันคือการมอมเมาประชาชนเกินไปให้ติดการพนันมากกว่าประโยชน์ที่จะได้รับ
เพราะว่าเท่าที่เป็นอยู่สังคมมันก็พังมากพออยู่แล้วกับเรื่องของการพนัน
พร้อมฝากไปยังครมนะครับให้รอบคอบก่อนตัดสินใจชั่งน้ำหนักให้ได้ผลดีผลเสียว่ามันจะเกิดอะไรมากกว่ากัน